ส่วนคดีนี้ก็เหมือนกันค่ะที่ร้อยเอ็ดนะคะ
ยังไม่รู้เลยค่ะว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุ
เอาค้อนไปทุบหัวคุณยายดวงดาวอายุเจ็ดสิบแปดปี
คุณยายเสียชีวิตแล้วก็ชิงทรัพย์คุณยายไปนะคะ
ก็คือได้เงินสดไปหลายพันเหมือนกัน
คือคุณยายเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวสามีกับลูกเสียชีวิตไปหมดแล้ว
แล้วคุณยายออกมานอนที่นอกระเบียงบ้าน

สุดท้ายโดนเอาค้อนทุบหัวจนเสียชีวิตนะคะ
นี่คือเจ้าหน้าที่นำศพของคุณยายกลับมาที่บ้านนะคะ

เดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพจะมีสุนัขตัวหนึ่ง
สีดำนะเป็นสุนัขพันหลังอ่านชื่อว่าเจ้าบิ๊ก
มันมาวนเวียนวนเวียนนี่ค่ะเจ้าบิ๊กตัวนี้
เป็นสุนัขที่คุณยายดวงดาวเลี้ยงเอาไว้
แล้วพอศพของคุณยายดวงดาวเนี่ยถูกนำกลับมา

บิ๊กเนี่ยนะมันก็ไปเดินวนเดินไปเดินมาแถวโลง

คุณยายเนี่ยเลี้ยงเจ้าบิ๊กมาตั้งแต่ตัวเล็กแล้วอยู่ด้วยกันอย่างนี้ค่ะ
คุณยายอยู่คนเดียวอยู่กับเจ้าบิ๊กนี่แหละ
นี่มันนอนหงอยเลยเนี่ย มันมันจ่อยไปเลยค่ะ
นี่ค่ะคือมันก็คงไม่รู้ว่าเอ๊ะเจ้าของอยู่ไหน
คิดถึงนะนี่เริ่มแล้วเดินวนไปวนมาแล้ว
พอคนมาเดินวนเดินวนแล้วมันก็จะไปนี่ใกล้ใกล้โรงศพแบบนี้ค่ะ
ลองดูนะมันไปพยายามจะเข้าใกล้โรงศพ
เหมือนไล่ดมกลิ่นหาเจ้าของนะแต่หาไม่เจอนะ
คงคิดถึงคุณยายดวงดาวว่าเอ๊ะอยู่ไหน

พอคุณยายกลับมาในลักษณะที่อยู่ในโรงศพ
คือเสียชีวิตไปแล้วมันก็ไม่รู้หรอกมันก็หาเจ้าของอะนะ
ก็เดินวนอยู่แบบนี้นะคะ ซึ่งคุณยายอยู่ตรงเนี้ย
อยู่ในโรงศพแบบนี้ โอ้น่าเศร้ามาก
ครอบครัวจะชาปนกิจศพของคุณยายดวงดาววันเสาร์นี้นะคะ ครับ
ย้อนเหตุการณ์นิดนึงค่ะคือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึก
คืนก่อนนะคะคือยี่สิบสามคาบเกี่ยวยี่สิบสี่มีนาคม
คุณยายดวงดาวเป็นเจ้าของบ้านนะคะถูกคนร้ายเอาค้อนทุบหัวทุบกระโหลก
คือกระโหลกนี่ยุบไปเจ็ดเซนติเมตรอะค่ะแผลตรงนี้แหละ
บอกว่าคือสาเหตุการเสียชีวิตเพราะว่าตามตัวไม่มีแผลอื่นเลย
นี่คือคุณยายดวงดาวนะคะตอนที่ถูกพบเป็นศพนะคะ
เพื่อนบ้านบอกว่าเนี่ยบ้านอยู่ใกล้กันเลยกับบ้านของคุณยายดวงดาว
ห่างกันแค่ห้าสิบเมตร ตอนเกิดเหตุประมาณเที่ยงคืนกว่ากว่า
ได้ยินเสียงหมาเห่านะคะครับเสียงหมาเห่าแบบอยู่นานอะ
ก็เหมือนหมาเห่าแล้วก็วิ่งด้วยเห่าด้วย แล้วหมาเนี่ยวิ่งไปหยุดตรงที่บริเวณสี่แยก
ก่อนถึงบ้านของคุณยายดวงดาว เพื่อนบ้านคนนี้บอกว่าก็รู้สึกแปลกแล้วแหละ
หมาเห่าขนาดเนี้ยต้องไม่ได้เห่าคนในหมู่บ้านอะเพราะปกติถ้าเป็นคนในหมู่บ้าน
หมามันไม่เห่านะคะมันก็คุ้นเคยกับคนแถวนี้อยู่แล้ว
แต่เพื่อนบ้านบอกว่าก็ไม่ได้เอกใจว่ามันจะเกิดเรื่องไม่ดีกับคุณยายดวงดาว
มารู้ข่าวตกใจมากนะคะเพราะว่าในหมู่บ้านนี้ไม่เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เลย
ก็เลยเชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่มากกว่า
ได้ยินบ่อยได้ยินบ่อยซึ่งหมาเนี่ยสองสามคืนมานี่แหละหมามันเห่าบ่อย
ก่อนที่จะเกิดเรื่องเนี่ยสองสามคืนได้ยินหมาเห่า คิดว่าจะนอกพื้นที่มากกว่า
เพราะว่า มันคนในหมู่บ้านไม่มีหรอก ไม่เคยมีอยากให้จับคนร้ายได้เร็ว
แล้วเราพกตังค์เยอะไหมครับโอ้ยไม่มีตังค์พกหรอก
คุณผู้ชมคะน้องชายของคุณยายดวงดาวผู้เสียชีวิตนะคะ นายหนูเดิน
ก็เนี่ยนะคะเสื้อสีเขียวคนนี้นะคะคุยกับติทีมข่าวของเรา
ก็บอกว่าคือคุณยายดวงดาวเนี่ยนะสามีกับลูกเสียชีวิตไปหมดแล้ว
คุณยายอยู่คนเดียวนะคะไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร
คิดไม่ออกจริงค่ะว่าคนร้ายเป็นใครนะคะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยคุณยายก็จะมีญาติอยู่คนนึง
เคยเข้ามาขโมยเงินขโมยทองขโมยไก่ในบ้านนะเคยมีนะ
คือจะมาตีหนึ่งตีสองจะไม่เข้าทางประตูหน้าบ้าน
เพราะว่าคุณยายดวงดาวล็อกประตูเอาไว้ญาติคนนี้เข้าทางข้างบ้าน
เดินข้ามลวดหนามเข้าไปแล้วญาติคนนี้มีประวัติติดตัว
ก็คือเรื่องของคดียาเสพติดก็เลยไม่มั่นใจว่าใช่คนร้ายคนเดียวกันหรือเปล่า
ผมก็ไม่คิดไม่ออกไม่รู้ว่าเขาทำอะไรของเขา
คนร้ายนั่นน่ะผมมอบเรื่องให้ตำรวจ
แล้ว แล้วแต่ตำรวจเขาจะทำ
ก็พยายามจะไปตามหาบ้านญาติ
ที่เคยไปก่อเหตุขโมยของที่บ้านคุณยายดวงดาวอะค่ะครับทีมข่าวของเราไปเลย
นี่นะคะไปตามหาญาติคนนี้ที่ถูกกล่าวอ้างว่าเคยไปขโมยของนี่แหละ
เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้หรือเปล่าไม่เจอตัวญาติคนนี้นะคะแต่เจอพ่อกับแม่ของเขา
เขาอยู่หมู่บ้านติดกันห่างจากบ้านของคุณยายดวงดาวประมาณกิโลหนึ่ง
กับแม่บอกว่าลูกชายถูกตำรวจนำตัวไปสอบปากคำและตรวจปัสสาวะค่ะ
ครับแล้วปัสสาวะเป็นสีม่วงค่ะตอนนี้ก็เลยถูกควบคุมตัวเอาไว้ที่สพพนมไพรนะคะ
พ่อบอกว่าก็ถามลูกชายนะว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไหมเนี่ย
คุณยายดวงดาวถูกฆ่าตายแล้วก็ถูกชิงทรัพย์เนี่ยลูกชายยืนยันกับพ่อกับแม่ว่า
ไม่เกี่ยวคือยอมรับว่าก่อนหน้านี้เคยไปที่บ้านของคุณยายดวงดาว
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปแล้วแล้วก็ไม่ได้ไปนานมากแล้ว
ที่ก่อนหน้านี้ที่เคยไปก็เพราะว่าไปคุยกับสามีของยายดวงดาว
แต่พอสามีของยายดวงดาวเสียชีวิตก็ไม่ได้ไปอีกเลย
แล้วลูกชายก็คุยกับพ่อบอกพ่อว่าผมไม่ได้ไปขโมยไก่
ไม่ได้ไปขโมยอะไรใครทั้งนั้นนะแล้ววันเกิดเรื่องที่คุณยายโดนฆ่าตายเนี่ย
พ่อยืนยันว่าลูกพ่อนอนอยู่บ้านลูกพ่อไม่ได้ออกไปไหน
นอนอยู่บ้านห้าวันแล้วครับครับผม.

เงินจากไหนมาใช้ครับ เอาเอาจากพ่อแม่
พ่อกับแม่ก็ขอขอขอไปซื้อลาบหน่อยซื้อก้อยหน่อย
อย่างนี้พ่อก็ไปซื้อให้ไม่ต้องไปหรอกเพราะว่า
ถ้าทุ่มครึ่งแม่ปิดประตูเลยไม่ให้ลูกออกไป
หนูก็ไปมองมองอยู่หลังบ้านรถก็อยู่ครบเลยนะคะ
ไม่ได้ไปไหนเลยระแวงลูกอยู่ไม่ให้ลูกไปไหนเลย
แม่ก็ไปดูในห้องก็ลูกก็นอนอยู่
มีคนเข้ามาเอาทองบ้างเอาเงินบ้าง
แล้วเขาก็บอกว่าคนที่เข้านอกออกในได้ก็
น้องขอโทษนะครับก็คือน้องเคยเคยไปเอาอะไรแบบนี้ครับ
ไม่เคยไปครับไม่เคยไปเอาไก่เอาอะไรมาเลยครับ
ซึ่งเรื่องทางคดีเนี่ยนะคะคุณผู้ชมรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดร้อย
พันธุ์ตำรวจเอกศิรสันเยื้องสงวนชัยลงพื้นที่ไปนี่ค่ะ
ก็ไปเดินดูในบ้านจุดที่เกิดเหตุจุดที่คุณยายดวงดาวเสียชีวิต
ก็นำไปประกอบสำนวนคดีคือตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ยังไม่มั่นใจว่าของกลางในส่วนของอาวุธที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุ
ใช่ค้อนหรือเปล่า แต่เมื่อวานเนี้ยที่เรานำเสนอข่าวไปก็คือไปเจอค้อนไงคะ ครับ
ค้อนเนี่ยตกอยู่ที่พื้นตรงนี้ค่ะภาพมุมขวามือนะเมื่อสักครู่นี้นะ
ไปเจอค้อนตกอยู่ที่พื้นนี่นี่ค่ะคือเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นค้อนนี้แหละ
ที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุก็นำไปตรวจสอบอยู่นะคะ
เพราะว่าบาดแผลของคุณยายดวงดาวก็คือถูกของแข็งทุบเข้าที่หัว
แล้วก็กระโหลกยุบไปเจ็ดเซนติเมตรนะคะคือถูกกระแทกอย่างแรง
ไม่มั่นใจอาจจะใช่ตำรวจบอกแบบนี้อาจจะใช่ค้อน
อันนี้แหละที่ใช้ก่อเหตุตอนนี้ตั้งไว้สามประเด็นค่ะ
คือฆ่าชิงทรัพย์สองความขัดแย้งส่วนตัวสามอาจจะเป็นเรื่อง
ที่ดินทรัพย์สินของคุณยายดวงดาวนะคะถ้าหากว่าคุณยาย
เสียชีวิตไปทรัพย์สินจะตกเป็นของใครอะไรยังไงตั้งไว้
สามเรื่อง ส่วนกรณีที่ว่าคุณยายดวงดาวอะค่ะเคยไปแจ้ง
ผู้ใหญ่บ้านว่าญาติมาขโมยของขโมยทรัพย์สินในบ้านเนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกว่าตำรวจก็เรียกตัวญาติคนนี้มาสอบปากคำแล้ว
เหตุการณ์นี้นะคะแต่ตำรวจบอกว่าขอให้มั่นใจได้ว่า
ไม่เกินความสามารถของตำรวจจับตัวคนร้ายได้แน่ค่ะ
สองคุณยายเลยนะฮะใช่ค่ะสองจังหวัดยังไม่รู้ว่าใครทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ